ปกติถ้าออกคนเดียวนะมันจะไม่แบบ

หน่อย ครับ ก็ ใช่ไม่ใช่ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นเป็นไงคะคุณแซนอัน นี้ อ่า

เมื่อกี้เราก็ซ้อมกัน
แล้วเขาต้องขึ้นเวทีด้วยอะ ใช่ค่ะอ่าต้องกงต้องกล่าวอะไรอย่างงี้ ต้องเตรี
พร้อมไหมคะตรงนี้ ต้องซ้อมมาจากบ้านยังไงไหมให้มือ เมื่อกี้เราก็นั่ง

บ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วยกัน ช่วยกัน ได้อยู่ใช่ไหม แต่ก็ออกมาได้ดีอยู่นะคะ ได้อยู่ อ่า พูดถึงที่นี่หน่อย
ก็ได้เปิดโรงภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดนะคะ
ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ที่แบบพิเศษมากๆเลยเนาะ
ก็สามารถแบบว่านอนแล้วก็ปรับเอนตามความต้องการเราได้เลยด้วยแบบรีโมทอะไรเงี้ย
จะปรับเป็นแบบระบบนวดก็ได้ด้วย

แบบคนดูหนังรู้สึกว่าอยากจะเต็มอิ่มหรือว่ายังไง อะ
ก็เป็นโรงที่มีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความเป็น ส่วนตัวค่อนข้างมากอืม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
ก็ดีค่ะเพราะว่าก็เป็นเป็นเอ่อเป็นโรงภาพยนตร์ที่เหมาะกับใครที่ต้องการความ private แล้วก็ต้องการที่จะเหมือนแบบมาพักผ่อนระหว่างดูหนังจริงๆอะไรอย่างเงี้ย

ฝากหน่อยดีกว่า ชวนค่ะ คนที่ชอบ ดูหนังและความสะดวกสบายมันอยู่ บ้าน ค่ะ ค่ะ ก็
เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับการชมภาพ

เป็นเตียงไฟฟ้าที่ปรับเอนได้นะคะ
ก็รับรองว่า ได้ชมภาพยนตร์ที่

ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งสำหรับการชมภาพ
อยู่ค่ะ นิวหายหน้าหายตา
เลยเหมือนกัน ใช่ค่ะเหมือนแบบไม่ได้
เจอพี่ๆนานมาก เลย อ่า อ่า อ่า อ่า ถ่ายละคร อยู่ ถ่ายละ
ครอยู่ค่ะ แล้วก็ก็นี่แหละ ได้พัก
ผ่อนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็มีแบบว่า
หยุดกันเยอะเนาะ ก็จะ อืมตอนนี้แบบต้องแบ่งเวลาได้ลงตัวแล้วใช่ไหมคะทำงานกับเรื่องครอบใช่
ครัวอะไร ก็ลงตัวนะคะเนาะ ก็ลงตัว

ลงตัวกันไหมอะไรเงี้ยแต่ไปมาเราก็ปรับกันได้

จริงเขาก็ไปออกกับมิวบ้างค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ขึ้นแบบไม่ได้ขึ้นเวทีอะ
ก็จะแบบ เป็น เป็นผู้มาร่วมงานไปเป็น เพื่อน

อันนี้ก็ครั้งแรกของพี่เลยเนาะที่เป็นอีเวนต์แล้วต้องขึ้นเวที
จริงๆอย่างการรับงานนะคะมิวถือว่ารับงานน้อยลงไหม
หลังจากที่แบบเรามีครอบครัวแล้วด้วย
ค่ะก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงกับรับน้อยลงหรอกค่ะ
แต่ว่าจะแบบ ก็เลือกเลือกที่เหมาะสมมากขึ้นอะไรแบบนี้
อืม เหมือนกับวนจะครบรอบแต่งงานหนึ่งปีกันแล้วใช่ไหม เร็วมากเลยครับ
คุณสามารถเลยครับยังคุยกับมิวว่าเผ่อแป๊บเดียว๑ปีนึงแล้ว
แต่ปีนี้เหมือนแบบเรายังไม่ได้แบบทำอะไรกันเท่าไหร่เลยอะก็ จบไปแล้วปีหนึ่ง อ่า

ครบรอบ หนึ่งปี อ๋อก็ จะมีข่าวดี

แต่จริงๆครบรอบเอ่อครบรอบมั่นนะครบรอบแต่งเราจะไปเชียงใหม่พอดีค่ะ
ตอนนั้นที่มิวทำแบบ เอ่อหล่อพระพุทธรูปใช่ไหมคะ
แล้วรอบเนี้ยเราจะไปแบบประดิษฐาน

เราจะให้ความสำคัญกับวันครบรอบหรืออะไรยังไงบ้าง

ก็คงมี plan อะไรกันกับมิวบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย

ก็มาเรื่อยเลยนะคะ
เป็น baby หรือเปล่า ยังค่ะยังถ่ายละครอยู่
เลยค่ะ ก็มาเรื่อยๆเลยนะคะ เยอะไหมคะ ก็ถามเยอะนะ
เพราะว่าเหมือนแบบพอถ้าเกิดว่ามี
ปุ๊บก็ชีวิตก็จะค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะคะก็อาจจะต้องแบบตกลงกันก่อนว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย

โอ้ผมผมอยากมีตั้งแต่ แรกแล้วครับแต่ว่าก็ เอา

แต่ว่าอยากให้มิวเขาทำงานก่อนอะไร
เขายังสนุกกับงานที่เขาทำอยู่แล้ว

อนอยู่ตลอดนะคะเปลี่ยนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่

ก็ให้ให้เวลาเขาให้เขาให้เขาสบายสบายก่อน

อยากอุ้มหลาน คือแบบตรวจสุขภาพไว้ก่อน

ก็เลยรู้สึกแบบอะสบายใจตรวจไปก่อนอ่า
คือถ้ามีเราก็อยากจะใช้วิธีธรรมชาติไปก่อน

ไปเก็บไข่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ อืม
ได้ทำงานก่อน แต่เบื้องต้นก็คงจะลองธรรมชาติก่อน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
แค่ตรวจสุขภาพทั่วไปอะไรเงี้ย อืม แต่เท่าที่คุยกับคุณหมอก็บอกว่า

อะไรอย่างเงี้ยปกติ

มชาติอะไรเงี้ยค่ะ อืม คุณพ่อคุณแม่เริ่มบ่นอยากอุ้มหลานแล้วอยากมีหลานแล้ว คุณแม่พี่เซนเลย อ่าเขาว่ายังไงบ้างอะพี่เซน แม่เขาก็อยากมีหลานแล้วครับ
ยังไม่มีเลยครับที่บ้านยังไม่มีใครแต่งงาน

เขาลุ้นกับเรายังไงบ้างอะพี่เจน
เขาก็เชียร์ให้มีนะครับ
แต่อย่างที่บอกก็ผมก็คุยกับเขาที่บ้านแล้วครับว่า
เข้าใจว่าแบบก็อยากให้มิวทำงานก่อน

มิวด้วย มี ตุ๋นตุ๋นกระเพาะปลาสดมาให้มิวแล้วอะ แบบครีมทาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ โหเอามา ให้โมพร้อมแล้วอะค่ะ มีส่งอ๋อ เออมีเงินอ่า อ่า มีของมี รางวัลอัดฉีดไหมคะ แบบ ไม่ ยังไม่ไม่รู้
กับครีมทาอะไรอย่างเงี้ย

ไม่เราอยากให้มันแบบแบนๆด้วยซ้ำเนี่ย

เพราะว่าแบบเพราะว่ารู้ว่าแบบพอแบบมันแหวกลึกๆใช่ไหมคะ
ก็ไม่เขินนะคะก็ก็รู้สึกว่าแบบแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย
จะ ลึกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย

แล้วสามีก็อนุญาตก็ มีบ้างนิดหน่อยค่ะ เออ
รู้สึกเคืองบ้างไหมกับพูดของเขา

เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่า

กันเออ เออก็เหมือนแบบนางแบบไงเข้าใจปะ

เขาห่วงตัวเองดีมากอยู่แล้วนะครับ
โบก็จะระวังเรื่องรูปภาพไม่ให้โป๊มากอยู่แล้ว
เขาเป็นคนระมัดระวังเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อืมคือ

ถ้าเทียบกันผมจะเป็นคนค่อนข้างส่วนตัวกว่ามิวเยอะอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย อะ อย่างละครละครมันจะต้องมีเลิฟทรง love scene ต้องมีปรามปรามอะไรไหมคะหรือยัง ไง อืมอ่า ก็ไม่ได้ปรามนะครับผมว่าเขาเขาเป็น

ยังไม่ได้แบบไม่ได้แบบสวีทแบบ อะไรอย่างนั้นนะคะ

จะต้องเป็น feel อธิบายไหมคะแบบว่า ฉากนี้มาอย่างนี้นะมา อย่างนี้นะต้อง บอกก่อนเออ
ไม่ต้องค่ะพี่เซนต์ใจดีค่ะ

ใช่ค่ะสบายใจ อะโอเคครับ